จะโต้แย้งเนี่ยค่อนข้างลำบาก
ส่วนก่อนหน้านั้นเป็นงบที่พินาโดยสนชเนี่ย
อันนี้แน่นอนเขาไม่ท้วงรัฐบาลอยู่แล้ว
อันนี้หกสี่เนี่ยหกสี่เนี่ยมันเทียบกันอยู่สองเรื่องนะครับ
คือเราเราย้อนไปดูหกสามเนี่ยทั้งสองกรณี
เรื่องค่าใช้จ่าย ดำเนินคดีเนี่ยของเหมืองเหมืองทองเนี่ย
ก็มีตั้งแต่หกสามเรือดำน้ำก็มีหกสามเหมือนกัน
แต่เรือดำน้ำเป็นงบผูกพันอันนี้เป็นงบรายจ่ายอื่น
แตกต่างกันนะฮะงบรายจ่ายอื่นเนี่ยอันนี้ชอบที่จะ
ปรับลดหรือไม่ให้เลยสักบาทก็ทำได้
ถ้าไม่ให้เลยเนี่ยก็ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยชดใช้ไปรับผิดชอบไป
ตามที่เคยพูดในที่คอรมอ นั้นผมนำประเด็นขึ้นมาโพสต์เนี่ย
เพราะติดตามดูเพื่อนสอสอเพื่อนกรรมาธิการแล้วเห็นเงียบเฉย
ทั้งที่เคยมีการพูดจากันเราก็เลยกระตุกให้เห็นว่า
ตัวนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะค่าใช้จ่ายหลักร้อยล้านเนี่ย
แต่ความเสียหายที่เขาเรียกมันหลายหมื่นล้าน
อันนี้ที่ที่เราจะทำกันยังไง
เดี๋ยวนะคะคืออันนี้ถ้าสมมุติในแง่ของคนที่ร้องให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยจะ
จะเอาแค่งบที่ใช้สู้คดีหรือจะเอางบที่อาจจะต้องใช้เมื่อแพ้คดีคะ
ทั้งสองส่วนฮะอ่าทั้งสองส่วนเนี่ยคนออกคำสั่งเนี่ย
ซึ่ง ศาลบอกว่าหัวหน้าคอสชไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
แล้วคำสั่งนี้ก็ต้องเอาเงินตัวเองออกเนี่ยทำไมเอาเงินเงินหลวงออก
นี่คือสิ่งที่โซเชียลก็ถามชาวบ้านก็ถามพูดกันมาตลอดถูกไหมฮะ
แต่ประเด็นก็คือว่าตรงนี้เขียนในงบหกสี่ชัดเจนมาก
ผมก็ถามกลับไปว่าแล้วสอสอรับหลักการวาระหนึ่ง
กรรมาธิการชุดใหญ่อนุกรรมาธิการจนกระทั่งพิจารณาไปจะปิดแล้วเนี่ย
ได้พินาเรื่องนี้แล้วตัดงบก้อนนี้ออกไปหรือไม่
เพราะเรากำลังจะพูดกันแต่เพียงว่าตัดสามพันล้านเรือดำน้ำเรือดำน้ำถูกไหมฮะ
ผมถามไอ้ร้อยกว่าล้านนี่ไม่ตัดเหรอ เรื่องนี้พวกคุณต้องตัด
แล้ววันนี้คุณดำเนินการแล้วหรือยัง วันนี้สสเนี่ยที่เสนอคำแปรยติมีเรื่องนี้หรือไม่
แล้วตัวกรรมาธิการชุดใหญ่เนี่ยจะพินากันอย่างไร
เดี๋ยวนะคะที่ที่คุณเรืองไกรเล่ามาทั้งหมดนี้เนี่ย
คือถ้าสมมุติเราพูดถึงเฉพาะงบที่เอาไปสู้โดยยังไม่รวมงบถ้าแพ้นะคะ
คืองบที่เอาไปสู้เนี่ยคือไม่ใช่แค่คำพูดของพลเอกประยุทธ์เท่านั้น
ที่พูดว่าตัวเองจะรับผิดชอบเองใช่ไหมคะแต่ว่ามันโยงไปถึงมาตรฐานที่ศาลเคยบอกไว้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

กันทั้งนั้นไง ค่ะค่ะ วันนี้โทรถามผมกันเต็มแล้ว
แล้วจะทำยังไงจะทำยังไงคนที่โทรถามเรืองไกรอยู่ชุดไหน
ก็อยู่ในงบอยู่พวกสอสอเนี่ยโทรถามกันแล้วจะทำยังไง
แล้วได้ความว่าไงบ้างคะผมบอกเดี๋ยวผมเจอคุณจอมขวัญออกรายการแล้วผมจะแนะให้
ค่ะงั้นเอาอย่างนี้ถ้าดูตามที่คุณเรืองไกรบอกแล้วก็อธิบายเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มีการพูดถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินการระงับข้อพิพาทระหว่างราชอาณาจักรไทยกับบริษัท
คุณเรืองไกรจะให้ความเห็นว่างบนี้ต้องไม่ให้เหรอคะ ต้องตัดน่ะ ต้องตัดออก แล้วเอาอะไรไปสู้เขา
ก็นี่ไง ก็ก็ก็รอ ให้ให้ให้ถามว่าคุณรู้ช่องที่จะตัดไหม อ่า จะไปเอาจากใครมาคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามง่ายๆก่อน แล้วแล้วถ้าตัดร้อยกว่าล้านบาทนี่ออกไปแล้วหน่วยงานที่ต้องไปสู้เขาจะเอาเงินที่ไหนไปสู้เขาคะ
เอาของคุณประยุทธ์ดิ ทั้งหมดแหละค่าใช้จ่ายอีกหลายหมื่นล้านก็ต้องให้คุณประยุทธ์ชดใช้ ล้วนเลยเหรอ ก็ถูกไหมล่ะสังคมก็เรียกร้องอย่างนั้นน่ะ เนี่ยทำให้ให้ให้ประเทศชาติจะต้องไปจ่ายแทนเหรอมัน ไม่ถูกอะ แล้วแล้วคุณลุงไกรมีทางออกไหมคือหรือก็ก็คือก็คือลบเลย ไปเกลี่ยงบ ไหนมาได้ไหม ไม่ คือคือตอนนี้ถามกัน

แล้วประชาชนก็จะรู้แล้วว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดมีเท่าไหร่อัน นี้ทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทยคุณก็ต้องไปขุดรายละเอียดขึ้นมาทั้งหมดว่าใช้แต่ละปีไปแล้วเท่าไหร่ปีนี้ไม่ให้เพราะอะไร ให้เกิดประเด็นทางการเมืองว่าคนที่ใช้อำนาจคสช.อืมอืม เนี่ยต้องรับผิดชอบอย่างไร อันนี้อภิปรายสนุกสนานเลย อืม คุณคุณเรืองไกรกำลังจะ หมายความว่าเงินหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านก
กว่าที่ว่านี้นะคะคือในชั้นกรรมาธิการคือในชั้นชุดก่อนที่จะขึ้นสู่ห้องสภาใหญ่นะคะคุณ ผู้ชมก็คือว่า ไม่ต้องไม่ต้องให้อะไรเขาไปเลยไม่ต้องให้ความเห็นไม่ต้อง แปล คือไม่ต้องอะไรโยนกลับเข้าไปในสภาใหญ่เพื่อให้มันออกมาอะ ครับฮะ ใช่มันควรจะตัด ขึ้นมา คือคือจะ โยนกลับเข้าไปได้เนี่ยต้องมีคำแปรยติกับ ความเห็นที่สงวนไว้ซะก่อนไม่งั้นเนี่ยพูดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นยังเหลือเวลาอยู่เพียงแต่ว่ากรรมาธิการฝั่ง อืมอืม อ่าเพราะฉะนั้น คือ

ตามดูการทำงานของคนเหล่านี้นะทุกคนโอ้โหพูดเก่งกันทุกคนอะ แต่ไม่รอบด้าน นะฮะเพราะ
อันนี้ก็เลยชี้ช่องว่าผมไม่ได้อยู่ในสภาผมชี้ช่องว่า
คนที่เก่งเก่งปากนี้ไปขุดข้อมูลขึ้นมาแล้วอภิปรายวาระสองเอาให้มันเลย นะฮะ
เอาให้มันเอาให้สนุกแล้วเอาให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยให้รู้เลยว่า
การใช้คำสั่งอย่างนี้ถ้าเกิดให้ความเสียหายให้กับชาติบ้านเมืองยังไง
แล้วจะต้องรับผิดชอบยังไงมันมันมีความหมายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าสมมุติเราอ้างเอาประเด็นที่บอกว่าในเมื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐก็เท่ากับว่า
ผลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบทั้งเงินใช้สู้คดีและเงินถ้าเกิดแพ้คดีที่ต้องจ่าย
แต่ตรงนี้นะฮะคุณจอมขวัญคุณจะใช้สองประเด็นนี้ได้
คุณจะต้องเปิดประตูสิทธิ์ของคุณก่อน

เอกสารที่บอกว่าเหตุผลที่ผมต้องตัด
เรื่องนี้คืออะไรเรื่องนี้คืออะไร
ตรงนี้สนุกฮะ

ในปีหกสองแล้วก็ปีหก

ก็ไม่ว่ากันไงอันนั้นก็เดี๋ยวมามาวางบินกันทีหลัง
แต่วันนี้มันเป็นเวลาปกติมีช่วงเวลาที่พิจารณางบประมาณหกสี่อย่างเต็มที่
เราล่าช้าเรามีข้อจำกัดเยอะ
คือในเอกสารก็มีการโยงกลับไปถึงตอนปีหกสองกับปีหก
ที่มีการใช้งบประมาณลักษณะเดียวกันนะคะ
ที่ผ่านการใช้ของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ใช่
ซึ่งตัวเลข หกสอง หกสาม และอันนี้รอบนี้ หกสี่ กำลังพิจารณาอยู่เนี่ยนะคะ
คือถ้าสมมุติเขาอ้างว่ามันก็เคยใช้อยู่แล้วก็มันก็ต้องใช้ต่อเนื่อง
ก็ที่ผ่านมาก็ไม่เคย อันนี้ไม่ใช่งบผูกพันนะ ไม่ใช่งบผูกพัน
สิ่งที่ทำผิดไปแล้วพอมาเจอทีหลังไม่ใช่หมายว่าต้องทำผิดต่อไปนะ
เพราะฉะนั้นสสก้าวไกรที่โพสต์เนี่ยเอาสิ่งที่คุณโพสต์อภิปรายในวาระสอง
นี่ผมแนะนำเลยนะผมแนะนำเลยแล้วก็เพื่อไทยจะเล่นด้วยอะไรก็ไปว่ากัน
เดี๋ยวแต่ถ้าสมมุติเขาจะสู้กันดิฉันไม่มีความรู้ในกฎหมายแล้วก็บัญชีนะคะ
ก็เลยจะถามว่าแล้วถ้าเขาสู้กันว่าเอาล่ะเข้าใจทุกประเด็นที่คุณเรืองไกรบอก
แต่ว่าปีก่อนก่อนหน้านี้มันก็มีงบนี้แล้วมันก็ผ่านแล้วมันก็ใช้มันถือเป็นมาตรฐานได้ไหมคะ
ไม่ได้หมายถึงผูกพันนะแต่มันถือเป็นมาตรฐานปฏิบัติได้อยู่แล้วไหมคะ
ว่าก็ใช้งบไปสู้อะไม่ได้ก็เคยให้คือคือเคยให้ไปแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ต้องมาบอกไอ้ที่ให้ไปต้องคนที่ให้ไปเนี่ยนะฮะนายกเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ
ก็ต้องใช้กฎหมายเรียกคืนเรียกคืนเงินพวกนี้ที่ใช้ไปสองปีที่แล้ว
เข้าใจไหมฮะแต่ว่าคุณต้องหยุดร้อยสิบเอ็ดล้านนี้ให้ได้ซะก่อน
เพราะวันนี้เนี่ยเราพินาร้อยสิบเอ็ดล้านบนงบหกสี่ นะครับไม่ใช่มาพูดกันอยู่ในไลฟ์
พอเห็นผมโพสต์ก็มาโพสต์กันตามไปขุดกันใหญ่เอาไปขุดไว้ในสภา
วันนั้นสภาเนี่ยจะจะได้ฟังกันสนุกสนานเลยอืม
สอสอในสภาถ้ามันเข้าสู่สภาแล้วเข้าสู่วาระสองแล้วเนี่ยนะคะ

วันนั้นคณะรัฐมนตรีต้องเป็นผู้ชี้แจง
เวลาเราพิจารณาวาระสองเนี่ยไม่มีหน่วยงานแล้วนะ
มีกรรมาธิการ นะฮะนั่งอยู่ข้างบน
กรรมาธิการที่เป็นสอสอก็อยู่ข้างล่างได้
ต้อง อะงั้นถามใหม่เป็นกระทรวงไหมคะ

คณะรัฐมนตรีเพราะงบประมาณนี้มาจากคณะรัฐมนตรี งั้น
งั้นก็ต้องเป็นรัฐมนตรีกระทรวงป่ะคะไม่ใช่

ไม่ทั้งเปล่าต้องเป็นนายกเพราะอะไร
ต้นเรื่องมันมาจากคำสั่งคอสชไง อืม นะฮะ

ยิ่งถ้าคุณสุริยะชี้แจงนะยิ่งสนุกใหญ่เลย

จำได้ใช่ไหมคุณสุริยะนี่ไม่ใช่นักปราศัยที่เก่ง
หรือจะเก่งเก่งแล้วก็ไม่รู้นะ
ไปปามาสท่านก็ไม่ได้นะ
คือ คุณสุริยะคุมกระทรวงอุตสาหกรรมก็จริง
และอันนี้มันเป็นกรมในกระทรวงอุตสาหกรรม
ถ้ามีคุณสุริยะขึ้นมาตอบแทนยิ่งสนุกอะ

เดี๋ยวเอาความสนุกเก็บไว้ก่อน
แต่โดยโดยความรับผิดชอบต้องเป็นใครคะคุณเรืองไกร

เพราะคนออกคำสั่งไม่ใช่คุณสุริยะเป็นพลเอกประยุทธ์
ไม่ใช่พลเอกประวิทย์ไม่ใช่นายวิศนุเครืองาม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคือต่อให้งบนี้เนี่ยนะคะ
คือขอโดยการดำเนินการของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมก็ตาม
แต่ว่างบนี้เนี่ยมันผูกพันที่ตัวพลเอกประยุทธ์ในฐานะที่เคยเป็นหัวหน้าคอสชที่ออกคำสั่ง

แล้วก็ในฐานะคณะรัฐมนตรีหัวหน้าคณะรัฐมนตรีที่เป็นคนเสนอร่าง
วันที่สิบหกมิถุนาหกสามพลเอกประยุทธ์เซ็นหนังสือเสนอร่างงบประมาณเข้าสู่สภานะ

นี่ผมชี้ให้เห็นเลยเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่ที่ไม่ได้ดูเอกสารละเอียดเท่าผมเนี่ย

ข้อเนี่ย ค่ะดิฉันก็จดไว้เผื่อเผื่อจะได้เข้าสภากับเขาบ้างนะคะ

เพราะฉะนั้นคือการเอ้าแต่ว่าพลเอกประยุทธ์ก็ต้องเซ็นเสนองบสิคะ
แต่แต่ว่าที่ฉันเข้าใจที่คุณเรืองไกรบอกก็คือว่า

ไม่ได้ใช้กระบวนการกฎหมายปกติ
แต่เวลามาเสนอไอ้ตัวเลขเนี่ยกลับไปใช้ตำแหน่งในฐานะนายกรัฐมนตรี
ถึงถามกลับไปว่าคุณเสนอมาตรงนี้ไม่ถูก

ไอ้หกสองหกสามที่ผ่านมาก็จะไม่ถูกตามไปด้วย

เฉพาะงบที่ใช้เพื่อการสู้คดี

คืองบที่ใช้สู้คดีกับเอกชนนะคะ
เรายังไม่รวมถึงกรณีสมมุติถ้าแพ้
ครับถ้าแพ้เอกชนแล้ว เอ่อจำนวนเงินที่เขาเรียกร้องค่าเสียหายแล้วต้องจ่ายเนี่ย

ซึ่งณวันนี้ที่เราเชิญคุณเรืองไกรมา
เราได้โทรไปหาเพื่อติดต่อประหลัดกระทรวงอุตสาหกรรม

ซึ่งก็คือตรงเลยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามเอกสารนะคะ

แล้วก็พยายามต่อไปที่คนติดตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะคะ

ระหว่างนี้ที่รายการช่วงเวลาสดยังไม่จบ
จะลองพยายามต่อสาย อีกนะคะ

ที่คุณเรืองไกร กล่าวหาเนี่ย
อ่าตรงหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
มีรัฐมนตรีอุตสาหกรรม

ตอนที่สู้กันตอนที่อยู่ในช่วงนัวเนียนัวเนีย
กันเรื่องเลือกตั้งนะคะการจะได้มา
ซึ่งคณะรัฐมนตรีการจะได้ตัวนายกรัฐมนตรีมา
ก็มีการพูดถึงคุณสมบัตินะคะ
ของพลเอกประยุทธ์นะคะที่บอกว่า
ก็ให้สารเป็นคนตัดสินว่าตกลงเป็นเจ้าที่อื่นของรัฐไหม
ซึ่งถ้าตอนนั้นเป็นเนี่ยก็คือจะขาดคุณสมบัติ

ซึ่งตอนนั้นคือฉันก็บอกว่าไม่ได้เป็น

ยังสงสัยและกล่าวหาเขาเรื่องนี้ว่าเขาในเมื่อไม่ใช่เขาต้องรับผิดชอบเองสิ
ผมยังจ้องจับผิดอะ เอาตรงๆเลย
แล้วแต่จะใช้คำว่าอะไร
เป็นบุคคลสาธารณะผมก็ต้องจับผิดก็ต้องร้องให้เห็น

โดยที่เรื่องนี้เนี่ยมันมัน ตัดตัดเรื่องของการพูดอะตัดเรื่องของการพูดของคุณประยุทธ์ออกเลยก็ได้ถูกไหมคะ
แต่อันนี้อิงจากคำวินิจฉัยของศาลไม่ไม่ต้องเอาที่นายกแบบพูดให้ข่าว อิงจากคำวินิจฉัยของ
ไม่เอาเรื่องนั้นนะคือเรื่องนี้จะเป็นทางการกว่าใช่
ทีนี้คำถามก็คือว่าไอ้ร้อยกว่าล้านที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ของงบปีหกสี่ที่เตรียมจะผ่าน ที่ผ่านมามันมีหกสามกับหกสองนะคะ
แล้วเรียนขอพูดถึงอนาคตบ้าง คือสมมุติแพ้ ครับ
แพ้หลากหลายหมื่นล้านเนี่ยก็ต้อง พลเอกประยุทธ์ตัวเขาเอง

ก็พรบความรับผิดทางละเมิดอะคุณคุณคุณกระทำอย่างนี้มัน
คุณเคยใช้พรบนี้ ยึดบ้านนายกปูมาแล้วเนี่ย
คุณบอกไม่มีสิทธิ์จะไปจำนำข้าวขายข้าวนู่นนี่นั่น
วันนี้พลเอกประยุทธ์จะโดนมากกว่านั้นนะ ถ้าในมิติอย่างเงี้ย
ที่จะคิดคำถามนี้เองได้คุณเรืองไกรเตรียม
มาได้ทุกประเด็นฮะ ใครจะกล้าสวนล่ะ คือคิดว่า คิดแทนอะ
หมายถึงว่าคิดแทนนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมกฎหมายหรือ
สำนักสำนักนายกก็แล้วแต่คิดว่าจะสวนคำอธิบายนี้ด้วยอะไรมั้งคะ
คิดเผื่อไว้ยังคะ คือคือมันเป็นของสองด้านนะ
คือถ้าบอกว่ารัฐต้องชดใช้ คุณก็ต้องย้อนกลับไปว่าชดใช้ก็แสดงว่า
พลเอกประยุทธ์ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใช่ไหมฮะ โอ้โหอย่างนี้
ลุงรังในอดีตเยอะเลยนะ ก็ใช่ไงนี่คือการใช้กฎหมายบ้านเราแบบใช้อภินิหารทางกฎหมาย
แล้วต่างประเทศเขาไม่เข้าใจอะเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็บอกว่าคุณคุณยกเลิก
ฉันก็เรียกให้ คู่กรณีเนี่ยคุณจอมขวัญดูนี่ไหม
เขาไม่ได้เรียกหัวหน้าคอสชนะเขาถือว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เขาถึงฟ้องราชอาณาจักรไทย อ่า เห็นไหมฮะเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็น
เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติก็จริงแต่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเขา
ถึงฟ้องรัฐไทยอืมนี่แหละคือคืออภินิหารของเราเนี่ย
เฉพาะเมืองไทยเราว่ากันได้เราจะย้ายคนนู้นออกคำสั่งเนี่ยได้หมด
แต่คุณไปปิดบริษัทที่เขาเป็นบริษัทต่างประเทศ
มันก็เลยยุ่ง อืมคุณคุณเรืองไกรคิดว่าเรื่องนี้มันจะออกทางไหน
ถ้าคุณเรืองไกรจำเป็นต้องคิดในฐานะที่เป็นคนของรัฐบาล
คิดว่าจะออกทางไหน ดิฉันให้การบ้านคุณเรืองไกรซึ่ง
จริงจริงก็ไม่ใช่หน้าที่นะคะเพราะเพราะต้องการจะถามว่า
ต่อให้ชงขึ้นมาแล้วคำอธิบายมันชัดเจนเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วดิฉันว่ายังไงก็
ไม่มีทางอะ คือวันนี้เนี่ยต้องให้การบ้านนี้นะ
คำถามเนี่ยไปสู่สอสอซึ่งเป็นตัวแทนของเราในสภา
ช่วยกันคิดว่าคุณจะให้เรื่องนี้ใครรับผิดชอบ

แต่เวลาเขาฟ้องรัฐไทยเนี่ยรัฐไทยต้องจ่ายแต่รัฐไทยจะไล่เบี้ย
พรบความรับผิดทางละเมิดจากพลเอกประยุทธ์ ยึดทรัพย์มีมีมีที่ที่อยู่สักเท่าไหร่
ทรัพย์สินก็เหลืออยู่ร้อยถึงร้อยสองร้อยล้านมันก็ไม่มี
แต่นี่คือผลพวงของการใช้อำนาจแบบผิดๆนะครับแล้วก็อย่าให้ผิดต่อไป
วันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าการกระทำอย่างนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะมี ข้อคอรหาจากสิ่งที่สังคมกำลังมอง
ถูกไหมครับเมื่อเขามองว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าผมเข้ามาเพราะอะไร
ผมเนี่ยทำตามกฎหมายทุกเรื่องแต่กฎหมายเรื่องนี้มันผิด
ที่กำลังชี้ให้เห็นเนี่ยว่ามันใช้ไม่ได้
ถ้าถ้าประเมินจากตัวคุณเรืองไกรเองแล้วนะคะคิดว่าแพ้ไหม อืม ผม
ว่าเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เหรอฮะ ก็คอรมอเสนอสี่หนทางมาแล้วเนี่ยก็คุณสุริยะเนี่ยเป็นคนเสนอเอง นะครับว่า
จ่ายไปเลยไหม ให้จบ อ่าให้จบ

ตุลาหกสองก็กลับไปย้อนดูได้ ใช่ไหมซึ่งซึ่งเห็นอยู่แล้วเราเราเห็นโอกาสแพ้รัฐบาลเนี่ยเห็นความพ่ายแพ้มาตั้งนานแล้ว
คุณเรืองไกรกำลังจะเล่าให้ฟังว่าคือถ้ารัฐไม่ได้เผื่อใจว่าจะแพ้
คงไม่มีคงไม่มีทางเลือกที่จะเจรจาให้จบยอมจ่ายเพื่อให้จบอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่
ถ้าสมมุติการเจรจามันสามารถจะตกลงกันได้อาจจะเสียเงินน้อยกว่า
ถ้าแพ้แล้วโดนใช่ใช่ไหมคะใช่
คุณผู้ชมค่ะคือเราก็ตามไปจนกระทั่งถึงโฆษกรัฐบาลนะคะ
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าโฆษกรัฐบาลเองก็อาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลมากพอ
ที่จะให้ข้อมูลผ่านทางรายการได้ซึ่งก็ไม่ว่ากันนะคะ
เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา จะลอง ต่อสาย สส.
ซึ่งเป็นกรรมธิการแล้วนะคะเพราะว่าเราต่อสายทั้งหมดแล้วที่เกี่ยวข้องนะคะ
ช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายค่ะ หน่วยงานที่เราติดต่อไปไม่เราไม่ได้สายตลอดทั้งรายการนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ
คุณเรืองไกรค่ะคุณเรืองไกรคิดว่าต่อให้นะเข้าไปในวาระสองคือสอสอถกกันใช่ไหมคะ
ซึ่งตอนนั้นก็คงจะแน่นอนสีสันมันคงจะแบบฟาดฟันกันมันมาก
นำลงมาด้วยแน่เพราะว่ามันมันในนามผลเอกประยุทธ์
ใช่ไหมคะคืออันนี้จะเป็นข้อโต้แย้งในสภาแต่คำถามก็คือ
ว่าสุดท้ายมือก็ต้องยกให้ทางพลเอกประยุทธ์ไม่ต้อง
จ่ายเองอยู่ดีก็ต้องเป็นภาษีประชาชนอยู่ดีอะก็อันนั้น
มันคงชัดว่าเพราะพรรครัฐบาลมีเสียงเยอะไง
เว้นเสียแต่ว่า นะฮะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเอ่อมีมี เอ่อ
วาระซ่อนอยู่แล้วก็อาจจะ ไม่ผ่านเนี่ยอันนั้นก็อีกเรื่อง
หนึ่งแต่เชื่อว่าเขาก็คงผ่านให้ล่ะเพราะว่าเสียงเขา
มากกว่า แต่แต่ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มี มันก็ไม่มีความหมาย
อะไรป่ะคะมีสิฮะเพราะมันจะทำให้สังคมได้เห็นเนี่ย
เห็นเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่สอสอในสภาฝ่ายค้านเนี่ย
จะต้องทำเรื่องนี้ให้ให้ประชาชนเห็นใช่ไหมฮะ
คุณต้องไปหาข้อมูลขึ้นชาร์จขึ้นอะไรตามสไตล์
ก้าวไกลตามสไตล์ของเพื่อไทยนะฮะแล้วยังมีพักเอ่อ
ประชาชาติมีเสรีรวมไทยเนี่ยอันนี้คุณก็ต้องไป
เอาจังหวะนี้แต่คนที่จะอภิปรายได้เนี่ยมันเหลือน้อยเพราะเหลือเฉพาะกรรมาธิการ ที่สงวนความเห็น กับสสที่สงวนคำแปรยติ
ซึ่งคำแปรยติไม่น่าจะ มีเรื่องนี้เพราะว่าถ้ามีเรื่องนี้มันจะต้องลงอนุไปแล้ว นึกออกไหมฮะถ้าเขาเห็นเขาแปลเขาก็ต้องมีอนุเนี่ย ตัดไปแล้วต้องคุย เรื่องนี้แล้ว
อ่าตอนนี้เราไม่เห็นนี่ไงเราก็เลยคาดว่า เราก็เลยชี้ช่องให้เห็นว่า ผมชี้ช่องว่าเฮ้ยกรรมาธิการเนี่ยที่ที่ตรงเนี้ยคุณต้องเขียนเรื่องสู่ประธาน กรรมาธิการจะเป็นคุณสันติคุณวราเทพอะไรก็แล้วแต่ว่าผมขอตัดเรื่องนี้มีความเห็นตัดร้อยสิบเอ็ดล้าน
ถ้าเสียงในกรรมาธิการเสียงข้างมากบอกว่าขอโหวตโหวตแล้วชนะไม่ให้ตัด ผมขอสงวนความเห็น นั่นแหละฮะถ้าคุณสงวนสิบคนคุณก็มีสิทธิ์อภิปรายในสภาสิบคน อืม
ผมชี้ให้เลยนะครับเผื่อจะได้เข้าใจเป็นผู้แทนมาปีกว่าหรือคนที่เคยเป็นหลายปีแล้วอันนี้ ผมไม่ใช่สสนะผมเป็นแค่สวชี้ช่องให้ ค่ะ
คุณเรืองไกร ถึงแม้ว่านะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงในสภาก็คงผ่านคำว่าผ่านหมายถึงว่าก็คงให้งบไปตามหน่วย
มีแผลเยอะล่ะบาดแผลเยอะ แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้มีผลเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะคือต่อให้คุณเรืองไกรพยายามจะอธิบายมีเอกสาร
แต่สิ่งที่ค้างคาจากการอภิปรายเนี่ยนะครับ สังคมข้างนอกเขาก็จะติดตาม
ใช่ไหมเพราะวันนี้เรามีเวทีทั้งในสภาและนอกสภานะ อันเนี้ยเราถึงอยากจะสะกิดเรื่องนี้ให้ อ่า ค่ะ
รัฐบาลอย่ามาโทษผมนะ พอดีจ้องจ้องไว้นานแล้ว
ซึ่งที่คุณเรืองไกรเปิดขึ้นมาเนี่ยนะคะในส่วนของสสฝ่ายฝ่ายค้าน
ไม่ว่าจะสังกัดพักใดก็คือเป็นหน้าที่นั่นแหละ
เฉพาะคนที่เป็นกรรมธิการซึ่งสงวนเอาไว้แล้วไปใช้สิทธิ์
ในตอนที่มีการเปิดประชุมสภาวาระสองนะคะก็คือห้องใหญ่อะ
แต่ว่าต้องไม่ลืมนะคะว่าเรามีสภาเงาอยู่ในทวิตเตอร์นะคะ
เพราะว่าทวิตเตอร์เนี่ยทวงถามเรื่องเหมืองเนี้ยข้ามคืนเหมือนกัน
เดี๋ยวรอดูว่าเสียงจากนอกสภาจะมีผลอย่างไรกับในสภาบ้าง
แต่ว่าคาดหวังลำบากเพราะว่าถ้าจะเอาแบบรูปธรรม
คือถ้ามือมากกว่ายกยังไงก็ผ่านนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการเราไม่ได้หน่วยงานไหน
เกี่ยวข้องในการเสนอของงบนี้เลยนะคะ